คุณ สามารถค่ะ ครับ เอ่อพูดในฐานะที่ไม่ได้เป็น
รัฐบาลไม่ได้เป็นฝ่ายค้านนะครับ แต่จะพูดเป็นในทางที่จะแก้ปัญหา
เรื่องยา เสพติดในบ้านเรา วันนี้ต้องตระหนักกันดีนะครับว่า ค่ะ
ผู้ต้องราชทัณฑ์เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือคดียาเสพติด
จากนั้นมันชี้ชัดว่ามันระบาดใหญ่โต เรามีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมนะครับ
มีพระบัญญัติยาเสพติดพระบัญญัติป้องกันปราบปรามยาเสพติด
พระบัญญัติฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด
ทุกอย่างพร้อมที่จะ อำนวยให้ปราบปรามยาเสพติดได้
ปัญหาเพียงนิดเดียว ว่าผู้รับผิดชอบทั้งหลายเนี่ย ผมก็ไม่โทษรัฐบาลไหนนะครับ
มันจะต้อง เข้มงวดกวดขันต้องถือว่าเป็นวาระสำคัญ
ที่จะต้องร่วมมือกันปราบ ผมอยู่ใกล้ชิดกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องถิ่นเนี่ย
เขาบอกเขาพร้อมที่จะเป็นหูเป็นตาพร้อมที่จะปราบ
แต่เวลาเขาจับแล้วเนี่ยนะครับ ไปส่งให้เจ้าหน้าที่
เอาเจ้าหน้าที่ก็ทำกันอีท่าไหนไม่รู้เดี๋ยวก็ปล่อยกลับมา
เขาก็เป็นห่วงสวัสดิภาพของเขาเอง
ฉะนั้นถ้าจะทำเนี่ยนะครับก็ทำให้เป็นกระบวนการทั้งประเทศ
กฎหมายที่เรามีเนี่ยผมยกตัวอย่าง
เช่น พระบัญญัติป้องกันปราบปรามยาเสพติดแล้วให้ดักฟังโทรศัพท์ก็ได้
เราให้ค้นไม่ต้องมีหมายก็ได้ให้ความคล่องตัวทุกอย่างค่ะ
และขณะเดียวกันผู้เสพเราก็ถือว่าเป็นผู้ป่วย
เราจะให้โอกาสเขา แต่วันนี้บางทีเนี่ยไปเจอผู้เสพ ค่ะ
ก็ไม่รู้จะเอาไปไว้ตรงไหน จะจะมีศูนย์ตรงไหนที่จะแก้ปัญหาได้จริงจัง อืมค่ะ
ขณะเดียวกันบางเรื่องเราไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์หรือนำมาใช้
แต่ก็ใช้ไม่เต็มที่ เช่นพระราชบัญญัติยาเสพติดมาตราร้อยทับสองเนี่ย
ที่บอกว่าจับได้รายเล็กรายน้อยถ้าเขาให้การเป็นประโยชน์
ต่อเจ้าพนักงานสามารถจะไปถึงผู้ผลิตรายใหญ่ได้ ศาลก็อาจจะพิจารณาค่ะ
ลงโทษเขาต่ำกว่าโทษที่กฎหมายกำหนดก็ได้ ซึ่งเหล่านี้เรามี ค่ะ
เครื่องไม้เครื่องมือพร้อม เหลืออย่างเดียว นโยบายที่ชัดเจนอืม
ถ้าภูมิใจไทยเข้าไปมีโอกาสทำหน้าที่บริหารบ้านบ้านเมืองนะครับ
เราจะทำให้เด็ดขาดกว่านี้ครับ อืม สมมุติสมมุติถ้าได้แค่ร่วมบริหาร
แต่ไม่ได้นำจะเด็ดขาดกว่านี้ได้ไหมคะ คือผมว่าเมื่อเราไปอยู่ในคณะรัฐมนตรีนะครับ
การผลักดันเรื่องนี้ก็มีโอกาส ที่ แต่ภูมิใจ ไทยก็อยู่นะคะ
ก็วันนี้ อยู่ใช่ นะครับ วันนี้มีปัญหาที่ตระหนักกันแล้ว อ่า
ฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าถึงเวลาเนี่ย มันเป็น ปัญหา ที่ทุกคนต้องเข้ามาแก้ไขเสริมกัญชาทำไมอะ
ค่ะ ค่ะ เพื่อ รักษาไว้ซึ่งอนาคตของลูกหลานเราครับ
สำคัญของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เก็บซ่อนสารพันปัญหา ภาคใต้ของไทยจะมีโอกาสทางการค้าใหม่ๆเพิ่มได้อีกหรือไม่ ปัญหาต่างๆที่คาราคาซังจะแก้ได้จริงหรือ พบการขับเคี่ยวทางความคิดวิสัยทัศน์จากตัวแทนพรรคการเมือง เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก สดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ห้า พฤษภาคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เริ่มใหม่ไทยแลนด์ คุณเป็นผู้ตัดสิน